เป็นอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรง

มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสามศพครับ
แรงไหมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนะ
ดูท้ายโอ้โหดูท้ายรถทัวร์ก่อนนะเดี๋ยวจากนั้นดูสภาพรถกระบะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นว่ารถทัวร์ก็จอดติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมแล้วมีรถพลิกอัพครับ
ก็จอดอยู่ข้างสองคันจู่รถพลิกอัพเหมือนกันนี่แหละนะครับ
มาด้วยความเร็วสูงชนท้ายปั้งเข้าให้คุณผู้ชมฮะ
คนในรถกระเด็นออกมาอยู่บนถนนสองคนเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองห้าสิบนาที
เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับบนถนนมะลิวันสี่แยกสัญญาณไฟหน้าโรงพยาบาล
ขออภัยครับหน้าสพเมืองชุมแพรขอนแก่นฮะ ผู้เสียชีวิตนะครับ
ในที่เกิดเหตุสามศพคุณผู้ชมดูภาพ รถปิกอัพที่พุ่งชนรถทัวร์สภาพพังยับ
คือกลายเป็นเศษเหล็กในชั่วพริบตาฮะ หน้ารถพบผู้เสียชีวิตสองศพ
ส่วนในรถพบอีกหนึ่งศพติดอยู่ข้างใน กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างเขาออกมา
รวมมีผู้เสียชีวิตที่มากับรถพลิกอัพอิซูซุสามศพเป็นผู้ชายทั้งสามคนครับ
เป็นชาวอำเภอเมืองสมุทรปราการแต่ละศพนะครับขออภัยนะฮะแขนขาหักผิดรูปหมดครับ
รถพลิกอัพสีขาวที่ถูกเฉียวชนจอดอยู่กลางถนนครับ
ในสภาพข้างรถเนี่ยเสียหายคนขับรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนรถทัวร์มีนายนัทภูมิโพกระจ่างอายุสามสิบสามปีเป็นคนขับครับ
เล่าบอกว่าเขากำลังพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์โคราช
จังหวัดนครราชศรีมาห้าคันด้วยกันเขาขับมารั้งท้ายเลยคันที่ห้า
มีนักเรียนอยู่ในรถเนี่ยสามสิบแปดคนพอมาถึงที่เกิดเหตุก็หยุดรถสิครับ
ไฟแดงไฟแดงจู่เสียงดังสนั่นที่ท้ายรถเลยครับ
นักเรียนกับตัวเขาเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฮะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายทั้งหมดนะครับเป็นพนักงานติดตั้งสายเคเบิลของบริษัทแห่งหนึ่ง
ไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไมทำไมถึงพุ่งชนท้ายรถทัวร์ของเขาแบบนี้
เจ้าหน้าที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องและคู่กรณีมาสอบปากคำโดยละเอียดนะครับ
แล้วดำเนินคดีต่อไปครับโอ้ โห แรงจริงๆ ค่ะ นี่ค่ะ
เรื่องบนท้องถนนนี่ก็หลายปัจจัยนะคะคนขับส่วนหนึ่งนะคะความเร็วส่วนหนึ่ง
แล้วก็ถนนเองก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณนัท